พูดถึงสาวสวยโอ้โหนึกถึงคนนี้เลยค่ะ

เพราะว่าก้าวสุภาษาลาสวยจริง

คือทั้งวงการยกให้เธอนัมเบอร์วันเนี่ยผู้ชายเดินมาโอ้โหเหลียวหลังสวยน่ารักจริงๆค่ะ
พัฒนาความสวยสวยขึ้นทุกวันสวยจึ้งสวยปังสวยกระมังหม้อหายสวยแบบนี้เลยค่ะ
งานนี้นะคะน้องทอปัดไปเจอมาอีกแล้วค่ะ
ถามถ่ายนิดนึงนะคะด้วยความแบบว่าสองหน้าสองตา
ก้าวไปทำอะไรมาหรือเปล่าทำไมสวยอย่างนี้

คือก้าวยอมรับเลยนะคะว่าจริงเขาก็มีปัญหาที่ชั้นเปลือกตานี่แหละ
แต่ว่าไม่เป็นไรไม่ต้องไปแบบผ่าตัดหรอก

หนูสวยแบบสวยแบบน่ารักพอดีพอดีก็พอแล้ว

เพราะหนูคือสวย สวยแบบสวยสวย จริง

นะครับลูก
น่าจะเป็นแบบนิบวิตามินอะไรอย่างนี้ค่ะที่แบบไปทำได้
ไม่มีอะจริงอะตั้งใจว่าเออตาเราไม่เท่ากันมันก็มีแวบนึงเพราะว่าเห็นเพื่อนไปทำมาเพราะว่าเขาก็ตาไม่เท่ากันเหมือนเหมือนเราอะไรอย่างเงี้ย
เราก็คิดว่าเออก็ ก็ถ่ายรูปแต่งหน้าก็โอเคแล้วนี่ก็สวยแล้วคนเรามันก็ตาไม่เท่ากันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าก็ไม่เป็นไรช่างมันดีกว่าไม่มีแล้วค่ะสวยแล้วค่ะสวยแล้วค่ะ
อยากจะมีโอกาสสักครั้งในชีวิตว่า
เขาเองแล้วแบบว่ายืนสัมภาษณ์กับเพื่อนแล้วบอกเออเธอฉันสวยแล้วว่ะ

จะเข้าท่าหรือเปล่าอย่างนี้ค่ะแต่น้องก้าวก็บอกนะคะถ้ามีโอกาสไม่แน่นะคะก็อยากเสริมความปังด้วยการไปรำถวายอยู่เหมือนกัน
ถ้าแบบมีโอกาสเราก็จะไปตลอดอะไรอย่างนี้ค่ะ
หล่อพระหรืออะไรอย่างนี้คนชวนเราก็ไปอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไม่เคยเลยหนูอายหนูไม่กล้ารับอะไรแบบนี้
หนูเขินแต่หนูเรียนลำไทยนะพี่รู้ป่ะ
นิ้วหนูอ่อนมากคือหนูน่าจะหนูไม่รู้เหมือนกัน
หนูอาจจะ หุ่นไม่ได้หรือหน้าไม่ได้ไทยๆอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามีโอกาสเนาะก็ ก็ได้ค่ะก็ได้ค่ะ อย่างนี้ค่ะ ก้าวล่ำแบบนี้ เด้อ เอาล่ะ เอ อ เอาอันนี้ก็ได้ แจ๊กกะลีนก็ได้นะ แต่ยังไม่มีใครจ้างเท่านั้นเอง ไม่แม่เราไม่ต้องให้ใครจ้างเราต้องทำลำถวายด้วยจิต
ธา แล้วความปังจะบังเกิดสะกดจิตแล้วหนึ่งคุณผู้ชม ใช่ โอ้เออใช่จิตศรัทธา